เมื่อวานนี้ค่ะเป็นวันที่วันแรกเลยนะในการเริ่มสงกรานต์
แต่ว่ายังเป็นวันของผู้สูงอายุด้วยนะคะให้เราได้นึกถึง

โอกาสนี้ค่ะเราก็เลยขอไปสัมภาษณ์พิเศษจริง
กับพ่อรองเขามูลคดีศิลปินแห่งชาติ
ไปขอพรจากท่านกันนะคะเชิญรับชมค่ะ
สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง สวัสดีด้วยค่ะ
ดีลูกด้วยความคิดถึงค่ะคุณพ่อยังแข็งแรงเหมือนเดิมเลย
ก็ทำยังไงได้ล่ะ เราจะต้องแข็งแรงไว้คนหนึ่ง เพราะว่าอีกคนก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงแล้ว ค่ะ ค่ะ

เรามาเล่าเท้าความคุณพ่อก่อนเลยค่ะ
คือเข้าวงการมาเนี่ยค่ะจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะถ้านับมันหลายสิบปีมาก
คงเส้นคงวาความสามารถได้แบบนี้ค่ะ
พ่ออยู่วงการนี้จริงๆเนี่ยหกสิบปีได้แล้วนะ

เพราะเข้าวงการตอนอายุประมาณเก้าขวบ

จริงๆแล้วการเข้าวงการบันเทิงเนี่ย

แต่อยู่ให้ยาวเนี่ยมันอยู่ยาก อืมค่ะ

ประกอบว่าเราอยู่ตรงนี้เรามาเพื่ออะไร
เพราะความรักหรือเพื่อต้องการมาหาชื่อเสียง

แต่คุณสามารถถ้าคุณสามารถเอาสามสิ่งนั้นมารวมกันได้

ฉันรักวงการแสดง ฉันต้องการมีอาชีพ ค่ะ อืม

พอฉันมีชื่อเสียงฉันก็จะมีเงินผลประโยชน์เข้ามา

ไหนพี่เชี่ยวก็มีคู่รักไปถึงเจ้าหญิงแล้วนี่
แม่ปรางอะยกให้ฉันสักเถอะนะ

วิธีการดูแลตัวเองให้แบบแข็งแรงได้ขนาดนี้ค่ะ

ร่างกายมันก็เหมือน สิ่งทั่วๆไปเหมือนรถยนต์ ค่ะ
หนูจะใช้มันทุกวันทุกวันโดยไม่เอาเข้าศูนย์

เพราะฉะนั้นพ่อเนี่ยจะหาหมอทุกหกเดือน
พ่อตื่นเช้ามาก็แกว่งแขนบนสนามหญ้าเท้าเปล่านะ

พอแกว่งแขนเสร็จสักพักก็ออกไปเดิน
เดินไม่เอาเหนื่อยแค่ไหนหยุดแค่นั้น

พูดถึงครอบครัวบ้างค่ะลูกสาวพี่ยุ้ย
แล้วก็หลานเป็นไงบ้างคะตอนนี้?

ล้านก็คือไม่รู้เวลานี้ใครเป็นขวัญใจใคร
แม่เขาถามว่าน้องพีม หนูรักหมามีไหม
เขาบอกว่าเขารักหมามีที่สุดในโลก อ๋อ

แล้วแม่เขาก็ถามต่อว่าหนูรักคุณตาไหม
เขาบอกต้องรักสิเพราะคุณตาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของหนู
โอ้โหแค่นี้ สลบ
โอ้โหตานี่ชุ่มชื้นหัวใจมาก

ก่อนหน้านี้มีข่าวที่ว่าคุณแม่แบบหยุดหายใจไป

จริงๆพ่อก็ไม่ได้พูดคำว่าหยุดหายใจนะ ค่ะ
บอกว่าหัวใจมันเต้นช้าลง
แล้วความดันมันก็ลงมันลดลงลดลงเรื่อย
ทางคุณหมอก็เลยตัดสินใจช็อตหัวใจ อ๋อ
คือช็อตแต่ว่าเขาบอกว่าช็อตลงไปนิดเดียวนะ
ช็อตเราไปปึ้งเดียวกลับขึ้นมาเหมือนเดิมหมด
และเวลานี้ก็กลับมาเรียกว่าหายจงหายใจปกติ

ความรักของพ่อรองกับแม่ทุมนี่

มันเหมือนร่างกายของคนคนเดียวกัน ค่ะ
พ่อเป็นแค่ร่างกายแต่แม่คือหัวใจ

พ่อถามคำเดียวว่าร่างกายมันจะอยู่ได้ยังไง
ค่ะก็อยากให้ประคับประคองกันไป

หนูก็อยู่ในวงการตามหลังคุณพ่อมา

ขออนุญาตรดน้ำคุณพ่อหน่อยนะคะได้ลูกได้

ก็เมื่อวานวันผู้สูงอายุวันนี้วันครอบครัวพอดี

จะจะขออวยพรให้หนูเนี่ยจงประสบความสำเร็จ

มีความสุขคิดหวังสิ่งใด
ขอให้จงได้ตามใจปรารถนา

ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง

ที่สำคัญที่สุดอย่าเจ็บอย่าจน

แล้วก็ฝากถึงแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐทุกท่านด้วยนะคะ
วันนี้ขอบคุณพ่อรองมากเลยนะคะขอบคุณพ่อพ่อมากเลยนะคะ
จริงต้องบอกว่าเราสองคนมันเหมือนร่างกายของคนคนเดียวกัน
พ่อเป็นแค่ร่างกายแต่แม่คือหัวใจ
ถ้าวันใดหัวใจหยุดเต้นพ่อถามคำเดียวว่าร่างกายมันจะอยู่ได้ยังไง สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคย
ดูแล้วอิ่มเอมใจนี่แหละนะคะความสำคัญของครอบครัวค่ะต้องมาเป็นอันดับหนึ่งจริงนะ
หันซ้ายหันขวาไม่เจอใครนะคะก็นี่แหละเจอคนในครอบครัวเนาะ
ถูกต้องค่ะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพ่อรองด้วยนะคะ